ส่วนเหตุการณ์นี้เมื่อช่วงบ่ายนี้เองค่ะคุณผู้ชมแถวแถวนนทบุรีอะค่ะ
มีผู้ชายคนนึงนะคะอยู่ดีก็เดินถือปืน
ไปยิงใส่ผู้ชายที่ยืนซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวยิงใส่สองนัดแล้วหนีไปเลยอะ
มือยิงเนี่ยค่ะชาวบ้านแถวนั้นบอกว่ารู้จักดี
มือยิงเป็นเหมือนคนที่มีอาการผิดปกติทางจิตทางประสาท
แล้วอยู่ดีไปยิงเขาเลยหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวแบบนี้
ตำรวจสพบางแม่นางเข้าตรวจสอบนะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ถนนเรียบคลองฉลองราชรเก้าอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ผู้เสียชีวิตคือนายสุพศกฎโตอายุสี่สิบห้าค่ะ
เป็นชาวตำบลบ้านใหม่อำเภอบางใหญ่นะคะ
หงายใส่เสื้อยืดแขนยาวสีฟ้ากางเกงยีน
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่ใต้ราวนมขวาสองนัดค่ะ ครับ
คนก่อเหตุคือนายประสิทธิ์ผิวผ่องอายุสี่สิบเจ็ดปี
แล้วพอยิงเขาเสร็จเนี่ยนะคะเดินออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวไป
เฉยเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เห็นนายสุพศยืนสั่งก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่หน้าร้าน
สักพักหนึ่งนายประสิทธิ์เดินเข้ามาแล้วชักปืนมาเลยนะคะ
เอาปืนมายิงใส่นายสุพศสองนัด
นายสุพศล้มลงแล้วก็เสียชีวิตค่ะ
เพราะว่ากระสุนก็ไปโดนจุดสำคัญเลยนะคะเสียชีวิตตรงนั้นเลย
ภรรยาผู้เสียชีวิตค่ะนางปอนระไทยวิชัยอายุห้าสิบสามปี
เล่าให้ฟังว่าสามีมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ไม่เคยทะเลาะกับคนก่อเหตุไม่เคยรู้จักกับคนก่อเหตุ
เคยแค่เห็นหน้ากันเพราะว่าเป็นคนในพื้นที่ย่านเดียวกัน
ชาวบ้านก็บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะจริงแล้ว
อยู่ห่างจากร้านก๋วยเตี๋ยวไปแค่ยี่สิบเมตรค่ะเขามีอาการป่วยทางจิตทางประสาท
ต้องกินยาอย่างต่อเนื่องภรรยาของผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่า
แบบนี้มันไม่ได้นะคะ ถ้าญาติของคนก่อเหตุรู้อยู่แล้วอะ ครับ
ว่าคนก่อเหตุมีอาการทางจิตทางประสาทรุนแรงก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้เขาถือปืน
เดินอยู่ในพื้นที่ชุมชนจนมาก่อเหตุแบบนี้แล้วก็มีคนเสียชีวิตนะคะ
ต้องดูแลให้ดีกว่านี้ปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้
เอาปืนมายิงคนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยซึ่งภรรยาของผู้ตายบอกว่าผู้ตายเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยนะคะ
ตำรวจก็รวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุสอบพยานที่เห็นเหตุการณ์ส่งชุดสืบสวนตามตัวนายประสิทธิ์
เพราะว่าจากการตรวจสอบประวัติของนายประสิทธิ์คนก่อเหตุเคยถูกจับข้อหาฆ่าคนตายมาแล้วด้วย โอ้โห
แล้วถามว่ามีอาการทางจิตทางประสาทจริงหรือเปล่าจากการตรวจสอบตำรวจบอกว่ามีอาการจริงๆต้องกินยาอยู่ตลอดนะคะ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตก็มอบให้กับกู้ภัยส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิตเพื่อชันสูตรเพิ่มเติมต่อไปด้วยค่ะ

คนในครอบครัวรู้ว่าคนนี้มีปัญหาทางอาการจิตประสาท

ปล่อยไว้ไม่ได้นะคะคนอื่นเขาได้รับความเดือดร้อน

แล้วคนที่เป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องก็จะบอกว่า
เออก็รู้แหละแต่ว่าเนี่ยช่วงนี้ไม่กินยาอย่างนี้ใช่
ส่วนนี้คือภรรยาของผู้ตายนะครับ
ที่คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปคุยด้วยนะครับ
ภรรยานะฮะอายุห้าสิบสามปีนะครับ
บอกว่าสามีเป็นคนอัธยาศัยดีเป็นคนนอบน้อม

ผู้ก่อเหตุก็ไม่เคยรู้จักนะครับ

ก็เห็นหน้าบ้างเพราะอยู่ในระแวกเดียวกัน
ถ้าเจอหน้าผู้ต้องหานะ
ภรรยาของผู้ตายบอกว่า
อยากจะถามว่าทำแบบนี้ทำไม
สามีเธอเคยไปทำอะไรให้เจ็บช้ำน้ำใจนักหนา
ถึงต้องมาฆ่าแกล้งกันแบบนี้
นี่ฮะเล่าไปเธอก็ร้องไห้ไป
เพราะสามีเป็นเสาหลักของครอบครัว
ขาดสามีไปเธอกับหลานก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชีวิต

อยากขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวเธอด้วย
อยากให้ตำรวจเอาผิดกับคนยิงอย่างถึงที่สุด

ออกมาแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
ตายแบบไม่ได้บอกบอกหลานบอกลูก

ตาไม่หลับเราก็ ทำใจไม่ให้ป้านะกอดเขาตั้งจน กอดเขาดูเขาเหมือนคนนอนหลับ
ไม่มีเพื่อนคุยแล้วอยู่คนเดียวแล้ว

จะอยู่บ้านหลังเก่าอย่างนี้แหละ
สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนแถวนี้มาก

ผู้ต้องหาจะมาก่อเหตุแบบนี้อีกนะฮะ
อยากให้ทางญาติของนายประสิทธิ์

ออกมายิงคนตายแบบนี้แล้วก็มาอ้างว่าอ๋อเขา
อาการไม่สมประกอบจิตใจไม่ปกติ
แบบนี้มันฟังไม่ขึ้น ถ้าคนไม่สมประกอบจะจะให้พกปืนติดตัวอยู่เหรอ คนไม่สมประกอบจะพกปืน เอาปืนติดตัวไว้ญาติจะให้ เอาปืนพกปืนไว้ทำไม มันเป็นอันตรายกับชาวบ้านอยากให้ญาติเขาดูแลให้ให้ให้ดูให้ดีหน่อยอะเพราะว่าชาวบ้าน
ก็กลัวกันอะไม่รู้ว่าถ้าถ้าสติไม่สมประกอบอะก็กลัวจะเป็นอันตรายกับคนอื่นอะ

พ่อแม่ญาติพี่น้องไม่ใช่ว่าโอ้โห

ค่ะ นะต้องรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดนั่นแหละ
เพราะว่าถือว่าปล่อยคนในบ้านที่อาการไม่สมประกอบเนี่ย

แจ้งข้อหาประมาทได้ไหมคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้อง
ปล่อยคนในบ้านที่อาการไม่ปกติไปก่อเหตุแบบนี้
ถือว่าคุณประมาทไหมประมาททำให้คนอื่นเขาต้องตายต้องเจ็บเนี่ยนะ

ชาวบ้านที่หมู่เก้าตะมนต์บ้านใหม่อำเภอบางใหญ่
ในที่เกิดเหตุเนี่ยบอกว่าประวัติของนายประสิทธิ์คนก่อเหตุ
เคยประสบอุบัติเหตุได้รับการกระทบกระเทือนทางสมอง
ทำให้สติไม่สมประกอบคือสติไม่เต็มร้อยอะ
ที่เล่าให้คุณสุปิดาฟังเนี่ยนะฮะชาวบ้านท่านเนี่ยบอก
โดยบอกว่าเมื่อสามปีที่แล้วนายประสิทธิ์เคยก่อเหตุ
ไปยิงหมอที่อนามัยเสียชีวิตมาแล้วหนึ่งศพนะ

ยิงหมอที่อนามัยตายมาแล้ว ติดคุกไปสองปี
ติดคุกสองปีเองนะยิงคนตายนะครับแล้วก็ออกมา
ครั้งนั้นนายประสิทธิ์เชื่อว่าเชื่อไปเองนะ
หมอเนี่ยชวนพ่อของนายประสิทธิ์ไปกินเหล้า
แล้วทำให้พ่อตกน้ำตาย พอพ่อตัวเองตกน้ำตาย ก็แค้นหมอไปใช้ปืนยิงหมอตาย
ให้ตายตามกันไปค่ะตอนนี้ชาวบ้านหวาดกลัวมาก
มาเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ
เพราะชาวบ้านบอกว่าไม่รู้ว่านายประสิทธิ์จะกลับมาอีกหรือไม่อย่างไร
กลัวว่าจะมีเหยื่อรายที่สามเกิดขึ้นตามมา
ดูแล้วแบบว่ามันถูกรถชนมาหรือไงก็ไม่รู้
แบบสติไม่ดีสมองไม่ดีอะเออทีแรกทีแรกพ่อเขาตายที่ยิงหมอตายอะนะ
พ่อเขาตายตกน้ำหน้าบ้านนั่นแหละแล้วก็โทษหาว่าหมอนี่
พาพ่อเขาไปกินเหล้าทำร้ายพ่อเขาแล้วเขาไปยิงหมอแล้วตายเลย
ก็คิดว่าหวาดกลัวทีเดียวเนี่ยแบบว่าน่ากลัวทีเดียวเนี่ย
แบบว่าแบบว่าคิดจะฆ่าใครเขาก็ทำง่ายอย่างนี้เขานึกจะทำใครก็ทำ
ก็นอกเหนือจากที่คุณภาคภูมิบอกว่าผู้ปกครองจะต้องร่วมรับผิดชอบด้วย
ต้องขยายผลต่อว่าแล้วคนก่อเหตุมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทมานาน
ต้องกินยารักษาแล้วไปเอาปืนมาจากไหน
ขยายผลเรื่องปืนด้วยเป็นปืนของใครปืนอยู่ในบ้านได้ยังไง
คนในบ้านรู้ไหมว่ามีปืน อยู่ดีคว้าปืนไปก่อเหตุยิงคนอื่นเขาแบบนี้นะคะครับ
เราส่งคุณกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เกิดเหตุนะคะ
ร้านปิดนะคะหลังเกิดเหตุคนถูกยิงตายเขาก็ปิดร้าน
อย่างเธอบอกเธอตกใจมากถึงขั้น
ช็อกเลยล่ะค่ะเธอบอกว่าเธอขาย
ก๋วยเตี๋ยวให้กับนายสุพศที่กำลังยืนรอ

ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด นายสุพศพยายามขอความช่วยเหลือจากเธออะ
ตกใจมากค่ะแล้วเธอก็เห็นเลยว่าคนก่อเหตุคือนายประสิทธิ์
แล้วนายประสิทธิ์คนนี้ก็อยู่แถวนั้นแหละยิงเขาเสร็จก็เดินวนเวียนอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่แป๊บหนึ่ง
แล้วก็เดินหนีไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอไม่รู้สาเหตุที่นายประสิทธิ์ไปยิงนายสุพธนะคะ
แต่หลังจากที่นายประสิทธิ์ยิงนายสุพศนายประสิทธิ์พูดขึ้นมาว่ารอมึงมานานแล้ว
นี่ประโยคนี้ค่ะครับแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวบอกว่ากลัวมากคือกลัวนายประสิทธิ์จะยิงแม่ค้าด้วยไง
เพราะเธอก็ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วนายประสิทธิ์ก็มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทด้วย

จากนั้นพอเขายิงเสร็จเขาไปไหนต่อครับผม
เขาไม่ทราบเหมือนกันเขาก็เดินมาที่กระพานเนี่ยค่ะ
เขาขึ้นมาบนกระพานแล้วเขาก็กลับบ้านเขาไป

เพราะว่ามันเราก็ไม่รู้เหตุการณ์เขาก็ต่างคนต่างอยู่
เขาจะหันปืนมาหาเราด้วยไหมจ๊ะแม่จ๋า

ตายก็คือตาย แต่มันมีประเด็นเรื่องของคำว่าบ้าคนบ้าไอ้บ้าค่ะ คือทีมข่าวไปคุยกับพี่สาวของนายประสิทธิ์คนก่อเหตุนะคะ ครับ อืม
นางสุพัฒนศรผิวผ่องเธอบอกว่าน้องชายประสบอุบัติเหตุผ่าตัดศีรษะมีอาการทางประสาทจริงๆกินยารักษา
แต่ก็สามารถพูดคุยทำงานได้เหมือนกับคนปกติทั่วไปนะคะชาวบ้านชอบพูดว่าน้องชายเธอเป็นคนบ้า
อย่ายุ่งอย่าเข้าใกล้น้องชายไปบ่นให้ฟังค่ะ น้องชายไปบ่นให้ฟังว่าเนี่ยถูกมองว่าเป็นคนบ้า
น่ารังเกียจแต่น้องชายไม่ได้บอกนะคะว่าใครเป็นคนพูดเธอก็ได้แต่ให้กำลังใจว่าอย่าไปสนใจเลย
เธอก็เลยไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดจากความเครียดสะสมที่คนไปต่อว่าน้องชายเธอว่าเป็นคนบ้า
ไอ้บ้าถูกมองว่าเป็นคนบ้าแบบนี้หรือเปล่า
ก็นึกเสียใจว่าทำไมมันเกิดเหตุอย่างนี้ก็ไม่เคยได้ยินว่าเขาทะเลาะกันรุนแรงไงไม่เคยได้ยินนะ
แล้วว่าทำไมเกิดเหตุอย่างนี้ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันที่บ้านไม่ได้ขัดใจอะไรเขาก็ปกติ
ติอะ ครับเห็นบอกเขาชอบโมโหอะไรแบบนี้ยังไงครับผม
เขาไม่ชอบให้คนอื่นมาว่าเขาไงมันเหมือนบางคนคิดว่าเขาสติไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนคนคนที่ตายนี่เคยเคยว่าเคยบอกอะไรเขาไหมครับเคยว่าอะไรเขาไหมอย่างที่แม่พูดให้ผมฟังครับ
ก็ไม่รู้เนี่ยก็ยังไม่รู้สาเหตุเลยไม่รู้ว่าเขาเคยทะเลาะกันมั่งหรือเปล่าก็ไม่เคยได้ยินนะ
ใครอย่าไปยุ่งไงคนนี้มันมันบ้าอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเมื่อผ่านไปได้ยินคนพูดอย่างเงี้ย เขามาพูดให้ฟังอย่างเงี้ย
แต่เขาไม่พูดว่าชื่อคนนั้นคนอะไรระบุชื่อไง มันก็เลยก็สะสมหรือเปล่าครับ
นั่นเหมือนสะสมอะอย่าไปมองมันนะมันบ้าอะไรอย่างเงี้ย
คนชอบว่าเขาอย่างนี้
และล่าสุดนะคะจับได้แล้วนะคะจับได้แล้วเมื่อช่วงค่ำนี้เอง
ตำรวจสพบางแม่นางจับคนก่อเหตุได้แล้วหนีไปอยู่บ้านญาติในอำเภอบางใหญ่
สาเหตุก็คือตัวคนก่อเหตุบอกว่าเคยมีปากเสียงกันค่ะครับ
กับผู้ตายเนี่ยนะคะเมื่อช่วงปีใหม่คนก่อเหตุอ้างแบบนี้นะคะ
อ้างว่าผู้ตายไปเรียกเขาว่าไอ้บ้า ทำให้ไม่พอใจ เก็บความแค้นมาตลอด
เพราะไม่ชอบให้ใครเรียกว่าบ้าแล้ววันนี้มาเจอนายสุพศ
ที่เคยด่าตัวเองว่าบ้ายืนซื้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ก็เลยเดินเข้าไปพูดว่ากูรอมึงมานานแล้ว
ผู้ตายตอบกลับไปว่าอย่ายิงผมเลยเพราะเห็นว่ามีปืน อ่า
แต่พอจบคำว่าอย่ายิงผมเลยยิงใส่เลยอะค่ะ โอ้โห
สองนัดเลยอะค่ะสองนัดซ้อนยิงแบบจ่อยิงที่หน้าอก
จนเขาเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุตรงนั้นเลยอะอืม
ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบตัวคนก่อเหตุก็มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทจริง
นั่นแหละตำรวจบอกนะคะ แต่ว่าเขาไม่ชอบให้คนไปเรียกว่าไอ้บ้า ครับ
ปืนเป็นปืนจุดสามแปด เป็นปืนมีทะเบียนถูกต้องด้วยนะคะ
ปืนนี้เป็นปืนมรดกของพ่อผู้ก่อเหตุอืม
เขามอบให้เขาทิ้งเอาไว้ให้เป็นมรดกอ่า
ปืนไว้ให้แบบเนี้ย พ่อที่ว่าตกน้ำเสียชีวิตแล้วก็ไปยิงหมอจนตายมาศพหนึ่งก่อนแล้วเนี่ย
เอาปืนนี้ไปยิงคนอื่นเขาเนี่ยค่ะ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะตัวผู้ก่อเหตุก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
แต่ก็ไม่รู้ว่าความป่วยอาการป่วยทางจิตทางประสาทจะเป็นข้ออ้างในการลดหย่อนผ่อนโทษหรือเปล่า
แต่เคยก่อเหตุมาแล้วเคยฆ่าคนตายมาแล้วอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์
รอบสองแล้วนะแล้วผู้ตายเขาก็ไม่สามารถชี้แจงได้นะฮะ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุบอกว่าเนี่ยเขาเคยว่าผมซึ่งก็ไม่รู้เขาว่าไม่ว่าจริงไม่จริงยังไง
หรือถ้าคุณไปเจอคนอื่นว่าเขาว่าคุณแบบนี้อีก
แล้วคุณจะยิงเขาตายเรื่อยไปเหรอใช่ไหมคุณก็แก้ปัญหาแบบนี้ไม่ได้นะครับ